ใครจะถ่ายรูปใครจะใครจะสอบถามปัญหาการเมืองความอาญา
ถามไอ้คนนี้นะ ต่อปากกับฉันหรอก ต่อปากต่อคำก็ได้ไม่ได้ก็ออกไปข้างนอกรถ ให้พูดเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวถ้าใครจะถ่ายรูปใครจะสอบถามปัญหาการเมืองภาคอาญ้าง

หันทางนี้เลยครับ อาจจะรีบ

เราดีที่สุด นายก
นายกหันมาหน่อยค่ะนายก กินช้า
ดีนะเปิดด้วย หนานะเธอ ก็เดี๋ยวไปนะนะเปิดหน้าก็ต้องหาที่ไปนะ ไม่เป็นไม่เป็นเขาคนไทยเขาเป็นคนไทยเออ เขาเป็นคนไทย
เพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องเข้าใจแล้วและผมเนี่ยเป็นผู้ที่บริหาร
ผู้ที่ใช้อำนาจใช้กฎหมายก็ต้องอดทนฟังเขา
อย่าใช้ความรุนแรงกันแล้วกัน เมื่อกี้ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรงไม่ใช่เหรอ
มันก็มีมันจะพร้อมมีโอกาสมีทั้งนั้นอะ
เนี่ยตอนนี้ปลอดภัยที่สุดก็อยู่ท่ามกลางสื่อนี่แหละ ปลอดภัย
ไม่มีใครทำร้ายผมหรอก หรือไอ้นี่เอง

การแสดงของคนต่างจังหวัดของชนบทเวลาเขามีกิจกรรมอะไร
หืม
นี่นี่นี่เมื่อวานนี้ อะไรวะ
ไม่เคยไปให้ตายดับมันไม่เคยไป

ก็เขาบอกว่าห้ามดูถูกกันไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นเป็นสัตว์เป็นเขาเรียกอะไร

ดูยังไง ถ้าเขาดูให้คุณเป็น

หรือเขาบอกคุณจะรวยแต่คุณนอนบนเตียงไม่ทำงานทั้งวัน

ก็อย่าไปงมงาย ฟังไว้

ก็ฟังไว้หน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย นะ

ตบตีวะ

ผมไม่ใช่คนอะไรแต่ผมดุนะ

ผมว่ามันมันมีชะตาชีวิตอยู่แล้วนะ

นะถ้าถ้าทุกอย่างมาดีขึ้นแล้วก
เมื่อไหร่ที่ฟ้าดินเห็นเองอะนะ

ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวก็ทุ่มเลย พอแล้ว
มาดิด่าผมมาเลยไม่กลัวอยู่แล้วด่ามา ว่ามาถ้าประเทศชาติมันย่อยยับไปแล้วก็อย่ามาโทษฉัน พูดทุกอย่างรู้เรื่องเพราะว่าอ่าน เคยอ่านบ้างไหมหนังสือ
อ๋ออ่านอยู่ค่ะ อ่านแล้วเจอไหมที่รัฐบาลที่ทำดีๆอ่านบ้างเปล่า แล้วส่งมาทำไมวะ
แล้วถ้าในพักมีก็ในพักไปก่อนเว้นแต่มันขัดแย้งเป็นไม่ได้
ก็ไปหาคนนอกมาที่ไม่ใช่ผม
ใครตัดสินเขาแล้ว
ผมไงเข้ามาให้ท่านยังไงเล่า

คุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง

และอื่นๆก็เดี๋ยวคุณฟังแล้วไปศึกษานะครับ
เดี๋ยวถ้าใครจะถามอะไรผมเชิญนะเอามาเลย เดี๋ยว ให้ตามมา
เดี๋ยวถ้าใครจะถ่ายรูปใครจะใครจะสอบถามปัญหาการเมืองความขัดแย้งถามใครคนนี้นะ

ต่อปากกับคันแล้ว
โอ้ ต่อบาทสองคำก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ออกไป
เฮ้ย ไป
กลับบ้านเลย